เชียงใหม่ไปหาของดีของเด็ดสะสมกันเอาไว้เลย
จะได้เตรียมไว้สำหรับงวดหน้าเดี๋ยวจะพาไปกราบไหว้เจ้าแม่ตะเคียนคู่
สู้จ้า วัดบุภารามฮะคุณผู้ชมฮะอยู่ที่อำเภอแม่ริม จ้า
จังหวัดเชียงใหม่โอ้โหเห็นแล้วตกใจเหมือนกันนะเนี่ย
คือหลายที่นะถ้าเขามีเจ้าแม่ตะคงเจ้าแม่ตะเคียนเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในหมู่บ้านแล้วก็
ก็มักจะต้องมีหุ่นแบบนี้แล้วมาสวมชุดไทยสบายเฉียง
ให้เหมือนเป็นร่างทรงของเจ้าแม่เอาไว้อย่างที่นี่มีหุ่นสองโต
เพราะว่ามีเจ้าแม่สององค์เป็นตะเคียนคู่ครับคุณผู้ชมครับ
อยู่ภายในวัดแห่งนี้มีชื่อด้วยนะผมไม่แน่ใจสีเหลืองสีแดงชื่ออะไรยังไง
แต่เล่าให้ฟังว่าต้นหนึ่งชื่อว่าเจ้าแม่ตะเคียนบัวเงินส่วนอีกต้นชื่อว่าเจ้าแม่ตะเคียนบัวทอง
บัวเงินบัวทองท่องกันเอาไว้ชื่อเป็นมงคลแบบนี้
ชาวบ้านเขาบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยโอ้ยศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนักคุณนักข่าวไทยรัฐขา
ทั้งหมดทั้งมวลที่เขามาถูไถกันเนี่ยเห็นไหมตะเคียนเป็นสีขาวเลย
น่าอัศจรรย์ใจ ทำไมแต่ละคนถึงได้มีแป้งกันทุกคนเลย
อยากสวยแหละอยากสวยอยากงามหน้าขาวหน้าผ่อง
เออก็ว่ากันไปทั้งหมดทั้งมวลเข้ามารวมตัวเพื่อขอโชคลาภนะครับ
เนี่ยฮะแต่ละคนก็มีเทคนิควิธีการที่หลากหลายในการลูบไล้ไปที่ต้นตะเคียน
เพื่อส่องหาของดีของเด็ดบางคนก็ว่าเห็นบางคนก็ว่าไม่เห็น
แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนแต่ผมเคยได้ยินมาเหมือนกันนะ
เรื่องการไปถูไม้เนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นท่อนตะเคียนหรือว่าต้นตะเคียนแบบนี้
ถูจนกว่ามันจะขึ้นเงาเลย ก็ต้องใช้เวลานานมาก ถูก
ถูไปถูมาจนบางคนนะโอ้โหขึ้นเลยขึ้นเลย ขึ้นเงา
แผลเนี่ย ถลอกขึ้นเต็มนิ้วไปหมดเลย ไม่ต้องแรงขนาดนั้นค่ะคุณ
เวลาถูเบาก็ได้หรือถ้าเราถูไม่เป็นก็คือถามคนอื่นเขา
ดิฉันเคยถูแต่ถูไม่เป็นดิฉันก็ไปถามเขาว่าดูยังไง
เขาก็ชี้เลยว่านี่ไงนี่ไง แล้วคุณเห็นตามเขาไหม
อุปทาน อ๋อ อย่างนี้ ใช่ แล้วเราจะอ๋อตามเขานะ
แล้วก็หันไป อะไรวะ เออ ดูแล้วใช้วิจารณญาณครับ
ค่ะเข้าเมืองตาหลิวก็หลิวตาตามไปก่อนนะเผื่ออะไรดีมันจะทำให้เราเห็นเองนะคะ